วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ
ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา เราได้ผ่านความท้าทาย ที่หากไม่นับช่วงเวลาศึกสงคราม นี่ถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่มีใครในประเทศไม่ได้รับผลกระทบ
และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบ ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน กับปกป้องการทำมาหากิน
เป็นสองทางเลือกที่ไม่สามารถจะแยกขาดออกจากกันได้
เมื่อเราเลือกที่จะปกป้องชีวิตประชาชน เรากลับต้องทำให้ชีวิตเหล่านั้นพบเจอกับความยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต
ทั้งประเทศทั้งโลกได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ที่เขาจะสะท้อนเนี่ยคือไม่ต้องคิดหรอกส่งอวกาศไปดวงจันทร์มาดูคนรากหญ้าก่อนหาเช้ากินค่ำขายของไม่ได้ตลาดเงียบแบบนี้ค่ะ

แต่พอตอนนี้ถ้าเกิดเขาเก็บเราก็ อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเลิกเลย เพราะมันไปแบกภาระมากๆมันไม่ไหว
เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง
ก็ลูกค้าก็น้อยลงตามสภาพเหตุการณ์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป